ก็คือว่าที่นี่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยนะครับ

ทำให้เรื่องของการขนส่งเรื่องของโลจิสติกนั้นเป็นอุปสรรคปัญหาที่สำคัญ
แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคปัญหาของไทย
เพราะว่าสินค้าของไทยนั้นสามารถที่จะไปลงทุนที่นี่ได้
แล้วก็เป็นโอกาสที่ไทยนั้นสามารถส่งออกสินค้าไปยังคาซักสถานได้ครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เป็นการเปิดประตูโอกาสการค้าการลงทุนจากนักลงทุนทั่วโลก
เช่นเดียวกับประเทศไทยที่มีความสนใจอยู่ไม่น้อยค่ะ
ข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุว่า
ตัวเลขการค้าระหว่างไทยและคาซัคสถาน ปัจจุบันมีมูลค่าน้อยมาก

เนื่องจากคาซักสถานไม่มีทางออกทะเล
ประชากรค่อนข้างน้อยราว สิบแปด ล้านคน
และอุปสรรคด้านภูมิอากาศที่มีฤดูหนาวนานถึง หก เดือน
หากใครจะลงทุนหรือส่งสินค้าเข้ามาที่นี่
จะต้องเลือกสินค้าที่เหมาะสม
และต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของการขนส่งที่เป็นข้อจำกัด
ถ้า เราสามารถที่จะย่นระยะเวลาจาก กรุงเทพไปจีนได้เนี่ยนะฮะ

ก็น่าจะช่วยลดระยะเวลาได้บ้าง

โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราส่งออกจากทางแถวอีสาน
ทางอีสานเนี่ยมันจะมีท่าที่ลาวไป ไปตั้ง
ไปทำท่าเรืออยู่ที่ฮาตินที่เวียดนาม
ตรงนั้นเนี่ยลดระยะเวลาจากไทยไปจีน

ดังนั้นโอกาสของไทยที่เป็นไปได้มากกว่า
จึงเป็นเรื่องของภาคบริการหรืออาชีพใหม่
อย่างเช่นด้านเทคนิคซอฟต์แวร์และการออกแบบ
ถ้าเราถ้าเรา ไปหันไปทางสินค้าประเภทอื่น
ซึ่งไม่ต้องใช้การขนส่งยกตัวอย่างเช่น
เรื่องของการให้บริการทางด้านเทคนิค
หรือว่าการให้บริการทางด้านการออกแบบ
การให้บริการทางด้านพวกซอฟต์แวร์
ผมว่าทางนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ง่ายกว่า
อันนี้ก็อาจจะต้องฝากไว้ให้ทางพวกสตาร์ทอัพ

ที่เราสามารถที่จะทำกับทางคาซัคสถานได้
เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอัสตานาระบุว่า
จุดแข็งของไทยอย่างสินค้าเกษตรมีโอกาสมาก
หากขยายการส่งออกมายังคาซักสถาน
เพราะที่นี่นำเข้าสินค้าเกษตร
เนื่องจากผลผลิตไม่พอต่อคนในประเทศ
อยากจะขอเชิญชวนให้นักธุรกิจไทยเนี่ย
ลองเหลียวมองมาที่คาซักสถานบ้าง
เนื่องจากว่าหลังจากอีกหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกสักสี่ห้าปีเนี่ย
คาซัคสถานจะเป็นศูนย์กลางของเอเชียกลาง
ซึ่งถ้านักธุรกิจให้ความสนใจเนี่ย
โอกาสในการค้าขายที่นี่ก็มีมากพอสมควรครับ
กับนักธุรกิจชาวคาซักสถาน

ระหว่างไทยกับคาซักสถานราว เจ็ดสิบ ราย
ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจอาหารและวัสดุก่อสร้าง
ขณะที่การท่องเที่ยวก็เป็นอีกตลาดที่กำลังเติบโต
เนื่องจากชาวคาซักเลือกเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
โดยเฉพาะกรุงเทพพัทยาเกาะสมุยและภูเก็ต
ซึ่งเป็นโอกาสของไทยในการทำการค้ากับประเทศนี้ค่ะ เขมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวี รายงานจากสาธารณรัฐคาซัคสถาน